เอาไปดูวลีเด็ดที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลตอนนี้กับคำว่ายี่ฮิ้ว
เออเรื่องของเรื่องเนี่ยมีทนายความคนหนึ่งค่ะ
ลักษณะท่าทางอาการคล้ายคนมีอาการเมา ครับ
ขับรถไปชนรถเก๋งคันหน้าที่อยู่บนสะพานสาธร
หลังเกิดอุบัติเหตุลงมาจากรถแล้วก็ร้องยี่หิ้วอย่างอารมณ์ดี อืม
บัตรทนายความให้คู่กรณีแล้วขับรถจากไปซะอย่างนั้นค่ะ
คุณมีปากกาไหมผมต้องไปรับเมียผม

มุ่งหน้ามุ่งหน้าไปทาง

เดี๋ยวจ่ายค่าเสียหาย

มาจากมาจาก

ค่าเสียหาย
ก่อนนะ

พวกคุณไปต่อได้ ลงไปที่สาทร รถไม่เขาห้ามเขาเขาห้าม พวกคุณผมอยู่ทนายความอยู่

แล้วคุณไม่ช่วยผมเลยเหรอ ฮะ

เมาแล้วขับได้ยังไงช่วยยังไง
ทนายความรู้นี่ เป๋าเป๋ายัง เป๋ายังเป๋ายังเป๋ายัง เป๋ายัง เดี๋ยวรอก่อนพี่เมาเนี่ย
จากคลิปคงอธิบายเหตุการณ์ได้ดีอยู่แล้

ก็สงสัยว่าอาจจะมีอาการเมาหรือเปล่า

แล้วก็นำบัตรทนายความยื่นให้คู่กรณี

ผู้ถ่ายคลิปบอกว่าคู่กรณีอ้างว่าเป็นทนายความ

อยู่หลายครั้งว่าไปสนยานาวา

หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

แม้แต่ทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ยังเข้ามา

ความคิดเห็นว่ายี่ฮิ้วตามเสียงร้องของทนายในคลิป
ดิฉันร้องเสียงสั้นไปหรือเปล่า?
เมื่อกี้ เออยาวกว่านี้ เขาพูดยาวกว่านี้
ต่อมาก็มีการทำคลิปแสดงความเห็นถึงกรณีนี้ว่า

และทำผิดกรณีเมาแล้วขับเอง
สารอาจตัดสินโทษถึงจำคุกได้

แต่กรณีที่ยังไม่มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์จากเจ้าหน้าที่

ในความจริงๆถูกต้องครับ ถ้ายังไม่ได้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์โดยเจ้าที่ของของรัฐหรือทาง
ที่ตำรวจเนี่ยตามพรบจราจรทางบก
มีการปฏิเสธต่อเจ้าพนักงานของรัฐ ทีเนี้ยผมไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปที่โรงพักแล้วมีการเป่า
หรือว่าเขาขับรถหนีกลับบ้านเลย จะบอกหนีก็ไม่ได้นะ เพราะแสดงตัว
ความอีกคนออกมาแสดงความคิดความเห็นด้วยก็คือทนายเดชากิติวิทยานันท์เจ้าของ